ที่มาควบคู่กับอากาศร้อนแบบนี้ก็คือพายุฤดูร้อนนะคะ
ซึ่งพายุฤดูร้อนจะส่งผลกระทบเรื่องของลมแรงฝนตกหนัก
ตอนนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบกันเยอะเลยทีเดียว
หลังคาบ้านไปซะละปลิวเลยนะ
ไปดูนะคะคุณผู้ชมจุดแรกที่จะพาไปดูก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่
นะคะมีคลิปเนี่ยค่ะโอ้โหมันแรงขนาดนี้ค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพงพัฒน์ ชมเพ็ง
ซึ่งก็ตอนนี้คนแชร์กันเยอะนับพันครั้งเลยนะคะ
แล้วก็มีชาวเน็ตมาร่วมแสดงความคิดเห็น
จุดเกิดเหตุก็คือในพื้นที่ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันช่วงบ่ายนี้เองค่ะ
แล้วช่วงบ่ายเนี่ยจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ดูสินี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับนางสาวนิตยาพงพาณิชย์เป็นนายอำเภอหางดงนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยพอหลังจากที่ต้องเจอเจอกับพายุแบบนี้แล้วก็ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายเบื้องต้น
พบว่ามีบ้านเรือนประชาชน หนึ่งพัน กับ สี่ หลังคาเรือนใน สี่ ตำบล สามสิบห้า หมู่บ้าน
ลมพายุค่ะพัดหลังคาบ้านพังเสียหายถนนเองทั้งถนนสายหลักถนนสายรอง
ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
เสาไฟฟ้าหักโค้นจำนวนมากจนทำให้ไฟฟ้าในอำเภอหางดงแล้วก็ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ดับหลายจุดนะคะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องช่วยกันเข้าไปแก้ไข
เพื่อให้ชาวบ้านมีไฟฟ้าใช้ตามปกติ
ส่วนในตัวเมืองนะคะตัวเมืองเชียงใหม่ก็มีพายุลมกระโชกแรง
แล้วก็จุดนี้มีลูกเห็บตกด้วยนะคะ
เสาไฟฟ้าต้นไม้โค้นถล่มลงมาค่ะก็เลยทำให้ ประชาชนในพื้นที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้
ก็คือไฟฟ้าดับกันหลายจุดนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ไปเร่งดำเนินการซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้ยังมีฝนตกแล้วก็ลมกระโชกแรงในอีกห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ประกอบด้วยอำเภอแม่วางสันทรายดอยสะเก็ดฝางแล้วก็อำเภอสารพี
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือ
ที่สำคัญต้องไปเร่งสำรวจความเสียหายในพื้นที่ต่าง
เพราะว่าหลังจากนี้ก็ต้องให้ความช่วยเหลือเฉพาะหน้ากับประชาชน
เขาก็ได้รับผลกระทบเป็นการเบื้องต้นนะคะ
แต่ก็ยังเคราะห์ดีนะคะเกิดความเสียหายเรื่องของบ้านเรือน
แต่ตัวเลขของผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตอันนี้ไม่มีรายงาน
ครับไปดูที่อีสานหน่อยนะฮะจังหวัดนครพนมครับ
บ้านเรือนสามสิบหลังคาเรือนในตะบลนาท่อนอำเภอธาตุพนมครับ
ถูกพายุพัดพังเสียหายเหมือนกันซึ่งในเดือนนี้อำเภอธาตุพนม
ได้รับความเสียหายจากผลกระทบของพายุรวมแล้วสามครั้งนะครับ
มีบ้านเรือเสียหายไปหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือนะครับ
นอกจากนี้ในตำบลวังยางอำเภอปราปากยังมีบ้านบริเวณเสียหายอีกยี่สิบหลัง
โดยทางจังหวัดนครพนมได้สั่งให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปสำรวจ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านอย่างเร่งด่วนนะครับ
ตอนนี้นครพนมเองจะได้ผลกระทบจากพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ข้อมูลพบว่าเฉพาะเดือนเมษายนนี้มีพื้นที่ถึงสี่อำเภอที่มีผลกระทบ
คืออำเภอธาตุพนมอำเภอนาแก่อำเภอวังยาแล้วก็อำเภอปลาปากครับ
แล้วก็มีบ้านบริเวณของชาวบ้านเสียหายไปกว่าสามร้อยหลังคาเรือนนะครับ
มาดูใกล้ใกล้กรุงเทพกันหน่อยราชบุรีก็ไม่รอดนะคะ
โดยเฉพาะที่อำเภอจอมบึงค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหแบบนี้คุณผู้ชม
ต้องลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะ
โดยเฉพาะจุดที่ได้รับความเสียหายหนักก็คือตำบลแก้มอ้น
แล้วก็ด่านทัพตะโกหลังจากที่ถูกพายุฤดูร้อนค่ะพัดถล่มตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว
ส่งผลให้สังกษีแล้วก็หลังคาบ้านซึ่งเป็นลักษณะเป็นกระเบื้องเนี่ย
รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ของชาวบ้านปลิวกระจัดกระจาย
มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่าหนึ่งร้อยหลังในสิบห้าหมู่บ้าน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็คือคุณวีรัตน์ ประเสริฐโถ ก็บอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งการให้เร่งสำรวจความเสียหายทั้งหมด
เพื่อเตรียมที่จะนำงบฉุกเฉินไปให้การช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยเบื้องต้นก่อนค่ะ